หนาวแบบนี้อยากจะชวนทานน้ำซุป
แต่ซุปที่นี่เขาบอกว่าเป็นซุปที่ไม่ธรรมดากับเมนูซุปเยื่อไผ่แปดเซียนครับ

คุณผู้ชมครับร้านนี้ชื่อว่าสุนหะฮวด
ตั้งอยู่ที่ถนนเจ้าพระยาจักรีตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนแสนอร่อยที่เปิดขายมาหลายเมนูและมีประวัติร้านที่ยาวนานร้อยปีเลยนะ

ว่ากันอย่างนั้นเลยเป็นร้อยปี

คุณพิญญาพัฒน์พุทธิธ นา เศรษฐี อายุห้าสิบ สองปี เจ้าของร้าน ผล ไม้เมือง จีนที่ ใน ในจีน
เขาเล่าให้เราฟังแบบนี้นะครับว่า
ร้านแห่งนี้ถูกสร้างตั้งแต่สมัย เหล่ากง แล้ว แล้ว สูตรอาหาร จีนต่างๆก็มาจาก เหล่ากง เหลามานะคะ แล้วก็มี หมูอ่าเขา เรียกว่าหมูตุ๋นนะ คะ แต่ของ เราเป็น หมูตุ๋นน้ำแดงก็คือจะ
เอามาจากอากงอาม่านั่นแหละ แล้วอย่างที่ผมบอกไป ซุปเยื่อไผ่แปดเซียน ใส
ใสใสแต่ข้างในรสชาติกลมกล่อมอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะภาษาที่เขาเรียกกันกับน้ำซุปแบบนี้
คนจีนเขาเรียกว่ารสชาติมันจะเช็ง กลมกล่อมเลยแหละครับ อร่อยเลย
เขาบอกว่าสูตรนี้คงเอาไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแบบก่อนเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นซุปเยื่อไผ่แปดเซียนนั่นเองฮะ
เขาบอกว่าตุ๋นนะตุ๋นนานมากนะกว่าจะได้น้ำซุปที่อร่อยอย่างนี้
นานประมาณสักแปดชั่วโมงแล้วใส่สมุนไพรจีนแบบเต็มเหนียวเลย
เครื่องปรุงจีนอีกแปดชนิดเลยเป็นที่มาของแปดเซียนนั่นเองครับ
เขาบอกว่าดื่มกินเข้าไปนะมันจะยังไงรู้ไหม
บำรุงร่างกายเพราะสมุนไพรจีนคุณก็น่าจะได้เคยได้ยินมาบ้างแล้ว
มันจะบำรุงร่างกายแล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวแบบเนี้ยอืม
สดน้ำซุปร้อนเอายิ่งแบบร้อนมากนะปากพองฮะ เป่าก่อน
ต้องเป่านิดนึงนะคุณ ผู้ชมนะ อ้าวแล้วนอกเหนือจากนี้ โอ๊ยรีบเหรอ
ยังมีอีกมากมายหลายเมนูไปสั่งกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวใจโป๊ผัดไข่
ผัดน้ำเลียบหมูกรอบต้มจับไฉกระเพาะปลาโอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะ ใช่ค่ะ
แต่ละอย่างผมอยากบอกอีกนิดนึงว่าร้านนี้เวลาเขาเสิร์ฟมา มันน่ากิน อืม
แค่ยังไม่ทันได้ทานนะกลิ่นหอม
แล้วรูปร่างลักษณะของการเสิร์ฟของเขานี่มาเป็นติ่มซำ
น่ากินทุกเข่งสั่งแบบหมดเข่งเหมาเข่งแบบเต็มคาราเบลได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้เลยจะได้โทรไปสอบถามกันนะฮะ
ที่จังหวัดพิศนุโลก ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า
โอ้ยอะขนมจีบจีบได้ไหมจ๊ะ อันนี้นี่นี่นี่ โอ้พูดพูดพูดตัวเองพูดกับตัวเอง ได้จ้ะ คุณพูดกับใครอะ จำชื่อร้านนะร้านตุ้นฮะฮวดพิษณุโลกนะคะ เมื่อกี้คุณพูดกับใครนะ จีบใครตะกี้ พูดพูดกับตัวเอง จีบจีบจีบขนมจีบได้ไหมฮะ